ที่เราเชิญชวนกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ไปไหนแล้วดูเราอยู่ที่บ้านเนี่ย
เขาบอกว่าสงกรานให้ใส่เสื้อลายดอก
แต่ถ้าคิดถึงนะอยากบอกก็ขอให้ส่งไลน์มานะเจ้าค่ะ

ร่วมจัดรายการไปกับเราสองคนสดตรงนี้เลยนะครับ
บอกเราหน่อยละกันนะครับว่าสงกรานนี้ไปเที่ยวไหนดี
หรือว่าคุณผู้ชมไปเที่ยวมาแล้วก็บอกเราหน่อยแล้วกันว่าไปเที่ยวที่ไหนมา
ไปไหนอยู่ไหนทำอะไรก็ส่งมารายงานตัวมาทักทายกันได้นะจ๊ะ
เอาล่ะแล้วนอกจากนี้นะครับ
ไปดูข่าวสารเรื่องของตลอดข่าวของเรากันได้อีกด้วย

คุณผู้ชมถ้าจะไปเที่ยวสงกรานช่วงนี้
มันก็ต้องไปเจอกับเพลงนู้นเพลงนี้
เออ
เต้นจะเต้นท่าอะไรดีนึกไม่ออก
เต้นท่าปะแป้งไหม ท่าปะแป้ง
ก็เท่ดีเหมือนกันแต่ว่าบางคนนึกไม่ออก

ไปดูกันหน่อยไหมเขามีคนมาแนะนำให้กับเรา
บางคนอยากจะไปเต้นแล้วไม่รู้จะเต้นท่าไหน

ขอเต้นตามได้ไหมคะ

เรียกเรียกงี้เหรอคนขับต้องใส่เขียวเหลืองด้วยเหรอ เรียกเรียกเรียก

ถ้าหมอบไหน ไหนถ้าหมอบ เป็นยังไง เออ อ้าว เฮ้ย รีบทำตามได้เลย นี่ อ้าว เฮ้ย

ถ้าหมอบ ค่ะหมอบเลย คือเหนื่อยอะเอาง่ายๆ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อ๋อหมอบ หมอบคือเลิก
หลายท่าหลายทางต้องขอขอบคุณนี่แก๊งนี้ อะไรนะ ละเมอ ค่ะ ละเมอ
คนข้างที่ไปด้วยตกใจวิ่งหนี โอ้ท่าแมงมุม นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิตัด
จัดหนักจัดเต็มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปสนุกสนานกันนะครับ
อย่าไปมีเรื่องมีราวนะครับถ้าเจออะไรที่มันหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน
ต้องค่ะสงกรานนี้ก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยนะมีสติ
ใครที่กำลังจะเดินทางกลับมาที่กรุงเทพหรือว่ากลับไปทำงานก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาทกันด้วยนะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักความสนุกกันก่อนคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าดีกว่าดิฉันจะพาไปเที่ยวกัน
ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวแล้วยังไปเล็งดูสัตว์ต่างน้อยใหญ่น่ารักเท่านั้นเลย

เยอะแยะมากมายนะครับแล้วนอกจากนี้ผมจะพาไปกินร้านเด็ดที่จังหวัดนครปฐมโดยเฉพาะไก่ย่างรสเด็ด